คุณผู้ชมกำลังทานมื้อเที่ยงกันอยู่พอดีใช่ไหมฮะ
เรื่องอาหารการกินต้องระมัดระวังกันหน่อย
เดี๋ยวจะเจอเหมือนกลุ่มนี้ครับ

โอ้โหกำลังหยิบจะเข้าปาก
หรือบางคนกำลังจะเอาไปปิ้งย่าง

เขาบอกโอ้โหดีนะเนี่ยยังไม่กินเข้าไป
ถ้ากินเข้าไปมันแทงคอใครจะรับผิดชอบ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เลยมีการเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันนะฮะ
ซึ่งคนที่เอามาโพสต์ในโลกโซเชียล
เขาก็มีข้อความรวมถึงมีภาพไว้เป็นหลักฐาน
ให้เห็นกันจัดเลยนะฮะ
คือเขาบอกว่าแหมเซอร์ไพรส์ตรูตั้งแต่แรกที่กินเลยเหรอ
แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังยาวเหยียดแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ย่อก็มีอยู่ว่าคือไปกินหมูกระทะร้านหนึ่งใกล้ม
ก็มหาวิทยาลัยไหนก็เขาไม่ได้บอกพิกัดมานะครับ
ตอนแรกก็เข้าไปปกติไม่มีอะไร
ตักอาหารมากินกันปกติย่างหมูกันปกติ
แล้วทีนี้เพื่อนย่างอยู่แล้วคีบมาให้ดูบอก
เฮ้ยเธอเขาก็อาจจะเพื่อนในกลุ่มนะ
มึงมึงนี่มันอะไรวะเนี่ยอะไร

ทุกคนมองหน้ากันเลิกลักเมื่อแหวะเนื้อหมูดู
แหวกดูให้ชัดเจนว่ามันคืออะไร

มันเป็นเหล็กมันเป็นแหลมบางคนบอก
เอ๊ะเป็นเหมือนเข็มอะไรหรือเปล่า
เจอเข็มในหมูแล้วทำยังไงล่ะ
ก็ต้องเรียกฮะเรียกพนักงานมาให้ดู
เจอเข็มในหมูเกือบจะกินเข้าไปแล้ว
เกือบแทงคอตายอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
พนักงานก็บอกขอโทษที
แล้วก็โทรหาเจ้าของร้านให้
เจ้าของร้านหมูกระทะก็เดินมาถามที่โต๊ะ
ถามว่าเจอเข็มเหรอเจอเหล็กในเนื้อหมูใช่ไหม
กลุ่มที่ไปกินเพื่อนก็บอกกัน
ใช่สิพี่เนี่ยโหน่ากลัวจะตาย
เจ้าของร้านบอกว่าขอโทษที
แต่ก็ดีแล้วที่บอกพี่นะพี่จะได้ไปบอกคนส่งหมู
เหรอ อ้าวนะฮะเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ
เพราะว่าทางลูกค้าเองคนที่ไปกินเนี่ย
ก็บอกว่าไม่กล้ากินต่อแล้วพี่
ที่ตักมาเนี่ยก็ไม่กินแล้วนะพอแค่นี้เถอะ
แต่ทีนี้ครับทางร้านก็เช็คบินให้

เช็คบินโดย มีค่าปรับด้วย
อ้าวแบบกินไม่หมดแบบนี้เหรอคะ?
ค่าปรับที่ ลูกค้าเนี่ยตักแบบบุฟเฟ่ตักหมูมาแล้ว
กินไม่หมด แม้จะเจอเข็มอะไรแบบนี้กินไม่ลง
แต่ถือว่ากินไม่หมด โดน ค่าปรับ อุ้ยได้ เหรอ

ทางลูกค้าก็โวยวายต่อรองกันมา
บอกโอ้โห ยังต้องเสียค่าปรับอีกเหรอเนี่ย

แบงค์ร้อยไปเขาทอนมาให้ทอนมาสี่สิบบาท
ก็เลยกลายเป็นถูกปรับไปหกสิบบาท
งงสิครับมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ตัวลูกค้าเองบอกว่าเข้าใจนะ
ไม่ใช่ความผิดของร้านเพราะร้านก็รับหมูมาอีกที
แต่คุณเป็นเจ้าของร้านคุณก็ควรรับผิดชอบหน่อยป่ะวะ
กินไปแทงคอตายขึ้นมาทำไง
จ่ายก็จ่ายราคาเต็มหมายถึงต่อหัวก็จ่ายราคาเต็มแล้ว

ใครจะกินลงล่ะเจอเข็มเสียบคาหมูขนาดนี้
ไม่อยากจะด่านี่โพสต์ไว้ยาวแบบนี้ทิ้งท้ายไว้ไม่อยากจะด่า
คุณเชื่อไหมคนไปแชร์กันเยอะมากคอมเมนต์เยอะมาก
ร้านหมูกระทะมีการส่งข้อความไปถามส่วนตัวกับลูกค้า
บอกว่าเอาเรื่องนี้มาโพสต์กันทำไม
ก็ในเมื่อก็ขอโทษกันไปแล้วร้านก็ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ใช่ความผิดของร้านเป็นความผิดของคนส่งหมู
แล้วก็ออกมาชี้แจงบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าค่าปรับที่ทางร้านปรับไม่ได้ปรับค่าหมูที่เหลือ
ไม่ได้ปรับที่คุณตักมาแล้วกินไม่หมด
แต่ปรับค่าผักและอย่างอื่นที่มันเหลือ
อาจจะเป็นไก่เอ้ยป๊าเอ้ยอะไรอย่างนี้ที่มันเหลือ

โดยปกติแล้วทางร้านจะมีการรักษาความสะอาดเป็นอย่างดี

ทางร้านจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
นี่ฮะเป็นเรื่องราวที่เขาเอามาเตือนกันในโลกโซเชียลนะฮะ

ไอ้เข็มแหลมมันติดเนื้อหมูมาได้ยังไง

สมมุติคุณกินเข้าไปแล้วก็เคี้ยวแล้วกำลังกลืนเนี่ย
มันทิ้มปากทิ้มคออันตรายนะคะ